คุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดเพชรบูรณ์กันหน่อย
ชายคนหนึ่งเกิดอาการคลุ้มคลั่งนะฮะ
แล้วก็คว้ามีดไล่ฟันลูกกับภรรยา
แล้วก็ทำลายข้าวของภายในบ้านจนเสียหาย
ตำรวจต้องมามาระงับเหตุ

เขาตะโกนด่าเมียต่อหน้าตำรวจเลยนะครับ

เป็นช่วงนาทีที่ตำรวจสายตรวจสพบึงสามพันนะฮะ
เข้ามาตรวจสอบเหตุชายคุ้มครั่ง

ไล่ฟันภรรยาและลูกนะฮะ

ที่ตำบลบึงสามพันธ์อำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรชบูรณ์ครับ
ตำรวจก็ต้องควบคุมตัวขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน
สงบสติอารมณ์เดี๋ยวไปโรงพักกันก่อนนะครับ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยนางสาวแนนนามสมมุตินะ
อายุยี่สิบเก้าปีภรรยาของนายต้นผู้ชายคนเมื่อกี้
นามสมมุติเหมือนกันกำลังยืนกอดลูกสาวอยู่ในสภาพหวาด
กลัวแล้วก็ร้องไห้แล้วพามาชี้จุดให้ดูเลยโอ้โห
ถังแก๊สใหญ่เนี่ยมันล้มลงกับพื้นนะฮะพัดลมตั้งโต๊ะ
พังเสียหายนะครับนอกจากนี้ยังพบหินลับมีดวางอยู่บนโต๊ะ
ข้างข้างขวดเบียร์ส่วนอาวุธมีดที่ใช้ในการก่อเหตุเนี่ย
เจ้าหน้าที่ตรวจค้นพบภายหลังนะครับเนื่องจากพอในต้นเห็นตำรวจนู่น
เอามีดไปซุกซ่อนไว้โอ้โหคุณปังตอใหญ่ขนาดนี้นะฮะ
นางสาวแนนภรรยาผู้ก่อเหตุเล่าให้ฟังบอกว่าโห
นายต้นสามีของเธอติดพนันออนไลน์แล้วก็เสพยา
ในระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหสามีเอารถเอาบ้านไปจำนำสามล้านนะคุณ
เพื่อเอาเงินมาเล่นการพนันจนหมดเนื้อหมดตัวทั้งบ้านทั้งรถเกือบจะถูกยึด
ทีนี้แม่ของเธอก็ต้องตามใช้หนี้ให้จนหมดแล้วครับล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
สามีตัวดีคือนายต้นเนี่ยแอบเอารถไปเข้าไฟแนนซ์อีกได้เงินมาสามแสนบาท
เอาไปเล่นการพนัน สองสาม ชั่วโมงคุณ ค่ะ

ไม่เหลือสักแดงเดียวนะฮะนอกจากนี้ยังแอบไปกู้เงินรายวันมาอีกจำนวนหนึ่งนะครับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยบรรดาพวกเงินกู้นะคุณ
หนี้เขาโทรศัพท์มาทวงเงินแต่ทีนี้ต้นก็ไม่มีให้
ในต้นเกิดอาการเครียดนั่งซดเบียร์ไปด้วย
รับมีดปังตอไปด้วยคุณรับมีดไปด้วยนะฮะ
สักพักก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งใช้มีดไล่ฟันภรรยาและลูกสาว
ต้องวิ่งหนีตายออกจากบ้านกัน
ว้าพัดลมมาบังเอาไว้ไม่งั้นโดนฟันแน่
จนพัดลมถูกฟันคุณเขาบอกขาดครึ่งเลย
เฉียดมือเธอไปนิดเดียวเธอเล่าให้ฟัง
งั้นน้ำมือกับแขนขาดแล้วนะฮะเธออยากให้เจ้าหน้าที่นำตัวสามีของเธอไปบำบัดซะ
เพราะกลัวคนในบ้านจะเป็นอันตรายนะครับที่สำคัญคือสงสารลูก
ที่ต้องมาเจอเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้นะฮะ
เขาถือมีดฟันหนูลูกฟันพัดลมขาดครึ่ง
หนูก็เอาพัดลมกันไว้ ไม่งั้นก็โดนแขนหนูไปแล้ว
หนูพยายามปกป้องลูกหนูก่อนหนูเอาพัดลมกัน
ตอนแรกเลยอะ เสพยาก่อน แล้วก็เล่นออนไลน์
ทีนี้ก็ยิ่งเล่นยิ่งบ้ายิ่งข้างเอาบ้านไปจำนอง
เอารถไปจำนองหลายรอบแล้วระยะเวลาสองปี
แม่ตามใช้หนี้ให้สามล้านแล้วค่ะ โอ้โหเนี่ยครับ
ภรรยาบอกทนไม่ไหวอยากให้สามีได้รับการบำบัดซะนะครับ
ส่วนหนี้สินเนี่ยโอ้โหก็ต้องหาทางกันต่อไปฮะ
หลังจากตำรวจนำตัวนายต้นไปที่สถานีตำรวจภูทรบางอ่า
บึงสัมพันธ์แล้วนะครับก็นำตัวเข้าห้องควบคุมผู้ต้องหา
เพื่อให้สงบสติอารมณ์แล้วก็ตรวจร่างกายว่ามีสารเสพติดด้วยหรือไม่
ก่อนจะแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไปนะครับ